คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่า
ทำดีควรจะได้รับการชื่นชมนะคะ
และสมัยนี้เนี่ยคนที่ตกทุกข์ได้ยากเวลาเขาลำบากเนี่ย
เขาลำบากจริงบางทีเนี่ยไม่มีแม้แต่ข้าวสารจะกรอกหม้อ
ซึ่งล่าสุดค่ะพี่บุ๋มปนัดดาหรือว่าซื้อเจ๊สั่งลุยของเรา
ได้มีการโพสต์เรื่องราวดีของพี่หนิงปณิตาลงบนโลกโซเชียลนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งพี่หนิงเนี่ยเขาได้มีการอุปการะน้องคนหนึ่งชื่อว่าน้องฟ้าอายุสิบเอ็ดขวบค่ะ
ซึ่งบ้านยากจนมากคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิต
ส่วนคุณแม่ไม่สามารถดูแลได้ไม่มีบ้านอยู่
ต้องอาศัยบ้านกำนันซึ่งเป็นญาติห่างที่เมตตาน้องให้อาศัยอยู่
ลำบากไม่แพ้ลูกสาวบุ๋มเลย
เรียนดีมารยาทงามขอบคุณแม่นิงที่รับดูแลน้องฟ้านะคะ
น้องได้มีเสื้อผ้าใส่น้องดีใจที่จะได้เรียนต่อ
คือก่อนหน้านี้พี่บุ๋มปนัดดาเองก็ได้รับอุปการะ
เด็กคนนึงที่มีฐานะยากจนแล้วก็ขาดแคลนเรื่องของอุปกรณ์ทางการเรียนด้วยเหมือนกันนะคะ
ซึ่งในคลิปน้องฟ้าก็พูดขอบคุณแม่นิงและแม่บุ๋ม
ที่ช่วยเหลือเธอทำให้มีเงินไปซื้อของใช้ที่จำเป็น
โดยพี่หนิงบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐผ่านทางโทรศัพท์ว่า
ฟังเรื่องราวการทำงานการกุศลต่างมาจากพี่บุ๋มปนัดดา
พอทราบว่ามีเคสของน้องฟ้าตัวเองจึงขอมีส่วนร่วมด้วย
เรื่องต้นก็คือโอนเงินจำนวนหนึ่งให้น้องเพื่อให้น้องไปซื้อของที่จำเป็น
หลังจากนี้ก็มีความตั้งใจที่จะส่งเสียให้น้องมีการศึกษาสูงสุด
เพื่อหวังให้น้องได้พึ่งพาตัวเองได้ในอนาคต
และหลังจากที่เห็นคลิปน้องที่ขอบคุณก็ถึงกับน้ำตาไหลเลยนะคะ
เพราะนี่ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอได้ทำหน้าที่อุปการะเด็ก
และตั้งใจที่จะสอนเรื่องการแบ่งปันผู้อื่นให้กับน้องนิริน
ลูกสาวแท้ของเธอด้วยเช่นกันค่ะ
แบบนี้เนี่ยการทำดีเนี่ยต้องชื่นชมอย่าไปคิดว่าจะเป็นการสร้างภาพหรืออะไรนะคะ
เพราะสิ่งที่น้องได้รับในวันนี้คือโอกาสดีในการที่จะทำให้น้องเนี่ยได้พึ่งพาตัวเองได้ในอนาคต
จากคนที่มีจิตใจเมตตาอย่างพี่หนิงปณิตานี่แหละ
คือไม่ได้แค่ให้ของแต่ถือว่าเหมือนเป็นการให้อนาคตน้องเลย
เพราะว่าให้เป็นทุนการศึกษานะคะเพื่อว่าในอนาคตน้องก็จะสามารถต่อยอดแล้วก็ไปดูแลตัวเอง
แล้วก็ดูแลคุณแม่ที่ดูแลตัวเองไม่ได้ด้วยนั่นเองแล้วดีมากเลยนะคะ